ไปดูกรณีพิพาทที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของถนนนะครับคุณผู้ชมครับมีคนขับรถกระบะอัดคลิปเจ้าของบ้านหลังหนึ่งที่นำเรือมาวางขวางถนนเอาไว้จนรถไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้เจ้าของบ้านบอกว่าทำไปเพราะรำคาญเสียงดังจากรถที่ชอบขับกันเร็วนะครับที่สำคัญถนนเส้นนี้เป็นถนนส่วนบุคคล เขาสามารถ

ติดตามจากรายงานครับ

ตังค์ที่ไหนบ้านนี้ก็ไม่ใช่บ้านเรา
นี่เป็นคลิปที่คนขับรถกระบะและหญิงสาวที่มาด้วยกันบันทึกไว้
ขณะกำลังขับผ่านหน้าบ้านหลังหนึ่ง

ทับหนึ่งตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี
แต่กลับเจอเรือไฟเบอร์ขนาดเล็กสีน้ำเงิน
ที่มีร่มเสียบอยู่และมีตระก้าสีเขียวตั้งอยู่กลางถนน
คนขับรถกระบะต้องลงมาจากรถ
แล้วนำเรือลำดังกล่าวโยนไปข้างทาง
จนสามารถขับผ่านไปได้

กลับไม่พอใจในการกระทำของคนขับรถกระบะ
จึงขับรถจักรยานยนต์ตามไปต่อว่า
พร้อมท่าทีฉุนเฉียวและมีอาการเหมือนคนมึนเมา
ในคลิปช่วงหนึ่งทั้งสองฝ่ายเถียงกันไปมา
ว่าลุงมีสิทธิ์อะไรเอาเรือไปขวางบนถนน

แล้วลุงป้ารู้ไหมถนนนี้เป็นถนนสาธารณะ

ซึ่งหลังจากเถียงกันไปมาอยู่สักพัก
ทั้งสองก็ขับรถจักรยานยนต์กลับบ้าน
โดยไม่ได้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปสอบถามเจ้าของบ้าน
หลังดังกล่าวโดยทั้งสองเปิดเผยว่า

เพราะมักมีรถขับผ่านไปมาด้วยความเร็วเสียงดังรบกวน
แถมยังเคยมีรถชนสุนัขที่บ้านตายไปสองตัว
จึงนำเรือมาตั้งไว้เพื่อต้องการให้รถที่ผ่านไปมา

เพราะถนนเส้นนี้เป็นถนนส่วนบุคคล

ที่ผมให้มันโยนเรือนะ
ผมไปถามว่าโยนเรื่องอะไร
มันบอกว่ามีอะไรมีอะไร

อะไรอะ ไอ้ไอ้ไอ้

โดยผมบอกว่าถนนนี้มันไม่ใช่สาธารณะนะ

คุณวิ่งเร็วฟิวไม่โดนตายเหรอ
ลุงเจ้าของบ้านได้นำเรือมาตั้งเหมือนวันเกิดเหตุ

นำเรือมาวางริมถนนที่เลนขวา
โดยทั้งสองยืนยันว่ารถเล็กรถใหญ่ก็สามารถผ่านไปได้
เพิ่งตั้งแบบนี้เป็นครั้งที่สอง
ทางด้านคนขับรถกระบะก็ได้เปิดใจกับไทยรัฐทีวี
โดยบอกว่าเรือไม่ได้ตั้งอยู่เลนขวา
อย่างที่เจ้าของบ้านบอกกับผู้สื่อข่าว

ซึ่งวันนั้นถ้าตัวเองไม่ลงไปยกเรือออก

ถ้าไปจับของของเขาเตรียมตัวมีเรื่อง

เจอเรืออยู่จอดอยู่กลางถนน
ผมก็เลยบอกว่าเขาเป็นอย่างนี้บ่อยไหม
เนี่ยเพราะไงเราก็ต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกอยู่แล้ว

ซอยนี้มันมันกลับรถไม่ได้อยู่แล้ว
ก็เลยบอกว่าถ้างั้นให้มันถ่ายถ่ายคลิปไว้
แต่น้องมันบอกว่าพี่พี่ลงไปบ้านนี้เขาแรงนะ
เขาค่อนข้างแรงก็เลยเปลี่ยนใหม่
เราก็เลยเอารถอะกันชนหน้าค่อยๆดัน
ดันแล้วบังบังเรือไว้บังบังไอ้ตรงที่ลุงเห็นไว้
แล้วก็เอาเรือผลักลงข้างทาง
แค่นั้นเราคิดว่าจบเราก็เลยถ่ายคลิปไว้แค่นั้น
แต่ว่าประเด็นคือพอเรามาเรียบร้อยแล้ว

ลุงก็ตามมาหาเรื่องอย่างที่ในคลิป
เพื่อคลายข้อสงสัยว่าถนนไอยาราหนึ่งทับหนึ่ง
ตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดประทุมธานี

ทีมข่าวจึงไปสอบถามเทศบาลเมืองท่าโขลง

ปรากฏว่าถนนไอยราหนึ่งทับหนึ่ง
ถูกถ่ายโอนเป็นถนนสาธารณะ
และทุกคนมีสิทธิ์ใช้ถนนนี้เท่าเทียมกัน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน